การระทึกที่เกิดขึ้นปาเจโร่กับมอเตอร์ไซค์
คือมันมีการเฉียวชนกันมาก่อนแหละ
แล้วปาเจโร่เหมือนกับขับหนีไป ครับ
มอเตอร์ไซค์ตามตามแล้วไปเจออะไร
มอเตอร์ไซค์เกือบตายเหมือนกันนะคะลองดู
เอาละครับ ไม่ยอมกันนะครับ ชนเลยครับ ชนหนีเลยครับ ชนหนีเลยครับ เฮ้ยยิงกันแล้วครับ

แล้วหนีครับ
ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะว่ามอเตอร์ไซค์เกือบตาย

ดอกนี้ดอกที่ แล้วเนี่ยคือเหมือนกับบี้กันอะใช่
แล้วมอเตอร์ไซค์ติดคารถไปนี่ โอ้โห
จังหวะนี้ชนเห็นไหมชิ้นส่วนกระเด็นออกมาแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นจังหวะนี้ล่ะค่ะ
ที่โอ้โหคนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องกระโดดลงมาแล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้านะ
โดนลากไปคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วไปดักรออยู่ข้างหน้า
จังหวะนี้ปาเจโร่ถอยหลังมา

แล้วพุ่งชนเลยเหรอ?

พลเมืองดีคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยก็พากไป

นี่อยู่แถวถนนเรียบคลองแอลหนึ่งสองที่คลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ในการตามหาคู่กรณีปาเจโร่ไล่บี้มอเตอร์ไซค์
พอลงคลิปไปนะคนมาคอมเมนต์พฤติกรรมปาเจโร่เพียบเลย
คุณผู้ชม นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรงหน้าตลาดเจริญพรตรงถนนเลียบคลองแอลเนี่ยนะคะ
ไปถามชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกอ๋อเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น วันนี้วันพุธใช่ไหม
มันเกิดขึ้นบ่ายวันจันทร์แล้วชายที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
ตอนนี้ไปหาตำรวจที่โรงพักแล้ว ส่วนทางด้านรองผู้กำกับ
สพคลองหลวงบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่คือเราไม่ได้เห็นคลิปตั้งแต่เริ่มแรกไง
ไหนหรือมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
คือตำรวจบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
ทางฝั่งรถปาเจโร่ไปเฉียวมอไซค์
แล้วมอเตอร์ไซค์เองก็ขี่ตามจะเรียกให้จอด
ทีนี้ตัวฝั่งปาเจโร่เองน่ะ

เขาก็เลยขอไปตั้งหลัก

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคนขับปาเจโร่เนี่ยมาหาตำรวจแล้วนะ
ยินดีที่จะโดนดำเนินคดีก็โดนเรื่องขับรถโดยประมาท

แล้วก็จะรับผิดชอบความเสียหายให้กับมอเตอร์ไซค์

เพราะว่าตอนนี้ฝั่งปาเจโร่เองกับฝั่งมอเตอร์ไซค์น่ะ
เขาตกลงกันได้เขาเคลียร์กันได้แล้ว